ธานีเนี่ยนะคะตำรวจคุมตัวพ่อที่ฆ่าลูกสาววัยสี่เดือน
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
หลังเขาอ้างว่าที่ทำลงไปเนี่ยเพราะว่าไปขอเงินเมีย
ซื้อยาบ้าแล้วไม่ให้ก็เลยโมโหทำร้ายลูก

ทีนี้พอลูกเสียชีวิตก็เลยนำไปฝังไว้ในป่าช้านะคะคุณผู้ชม
ทีมข่าวได้คลิปคลิปหนึ่งค่ะขณะที่แม่เนี่ยทำร้าย
ขณะที่พ่อได้ทำร้ายลูกและแม่ได้เป็นคนถ่ายเอาไว้ได้

คุณผู้ชมนี่เป็นเหตุการณ์ที่นายสุภวัฒน์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ลงมือทุบตีลูกสาวแท้วัยสี่เดือนค่ะอย่างรุนแรง
เหมือนกับใช้อะไรบางอย่างเนี่ยฟาดลงไป
ขณะที่ลูกสาวเองก็ร้องไห้สุดเสียง

ว่านายสุภวัฒน์ลงมือทำร้ายลูกสาวจริง
โดยตำรวจกองปราบรามและตำรวจชุดสืบสวน
สพเวียงสะจังหวัดสุราธานีค่ะ
ได้คุมตัวนายสุภวัฒน์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีผู้ต้องหาเนี่ย
จังหวะที่คุมตัวไปชี้จุดฝังศพลูกสาว
ที่ป่าช้าภายในสำนักสงฆ์ทุ่งโศก
อยู่ในตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะ
ท่ามกลางกำลังเจ้าหน้าที่กว่า ยี่สิบ นาย
คอยดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะ
จุดที่ฝังศพเนี่ยมีลักษณะเป็นกองดินสูง
จากพื้นดินมีทูบปักอยู่ด้วยนะคะ
มีขวดน้ำและกล่องนมเนี่ยวางอยู่ด้วยค่ะ

ก็ขุดค่ะขุดลงไปสักประมาณสามสิบเซนติเมตรไปเจอผ้าขนหนูสีเขียวลายหมีรวมอยู่สองผืนนะคะ คลุมอยู่ด้านบนกล่อง
ระดาษที่เปื่อยยุ่ยด้านในเนี่ยพบกล่องพบได้ในกล่องเนี่ยนะคะไปเจอร่างของเด็กหญิงถูกห่อด้วยผ้าขนหนู
มีหมอนรองคออยู่นะคะมีชิ้นส่วนเสื้อผ้ากางเกงผ้าอ้อม
เด็กเนี่ยสวมใส่ขาดรุ่ยไปหมด สภาพศพศีรษะแล้วก็ชิ้นส่วนใบหน้า
หลุดหายไปครึ่งซีกค่ะเจ้าหน้าที่ก็ส่งไปชันสูตร
ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี หลังจากนั้นนะคะตำรวจคุมตัวนายสุภวัฒน์
ไปชี้จุดทำแผนที่บ้านพักที่เกิดเหตุซึ่งบ้านพักเนี่ยห่างจากจุดฝังศพไป
ประมาณแปดกิโลเมตรแล้วจำลองเหตุการณ์ทำร้ายลูกสาว
วัยสี่เดือนนะคะ วันเกิดเหตุเนี่ยสิบเอ็ดสิงหาคมช่วงสิบโมงเช้า
นายสุภวัฒน์ขอเงินนางพรณภาภรรยาในสี่ร้อยบาทจะไปซื้อยาบ้า
แต่ภรรยาไม่ให้ค่ะเกิดการทะเลาะกันโมโหก็เลยทุบตีลูก
แล้วจับกดน้ำในถังน้ำจนลูกแน่นิ่งไปก็เลยอุ้มลูกออกมาส่งให้ภรรยาในห้องนอน
แล้วนายสุภวัฒน์ก็ออกจากบ้านไปจนสี่ทุ่มนะคะ
ภรรยาโทรมาบอกว่าลูกเนี่ยหายใจไม่ออกจึงกลับมาที่บ้าน
ภรรยาก็บอกว่าลูกตายแล้ว
กระทั่งเช้าวันที่ สิบสอง สิงหาคมก็นำศพลูกสาวใส่ลังกระดาษ
ห่อด้วยผ้าขนหนูสองผืนปิดเทปกาว
แล้วก็พากันขี่รถจักรยานยนต์ไปกับภรรยาตอนบ่ายสามโมงค่ะ
ไปที่สำนักสงฆ์ทุ่งโศก
โกหกพระว่าลูกตายเพราะว่าอุบัติเหตุรถล้ม
พระจึงทำพิธีฝังศพให้นะคะ
ขู่ภรรยาว่าห้ามนำเรื่องนี้ไปบอกใคร
แต่เรื่องเนี่ยแดงขึ้นมาเพราะว่าภรรยาหนีออกจากบ้านแล้วก็ไปบอกแม่
จากการสอบสวนนายสุภวัฒน์ยอมรับว่าเสพยาบ้าเกือบทุกวัน

หากทะเลาะกับภรรยาก็จะทำร้ายลูกคนเล็กนะคะ

จับกดน้ำเอาน้ำฉีด

ไม่คิดจะฆ่าแต่ครั้งนี้พลั้งมือไป

ทำไมถึงไม่ได้เอาดำเนินการทำศพตามปกติ

ไม่เป็นไร คือเรายืนยันว่าไม่ได้ฆ่า

เมียบอกว่าเราแบบใช้กำปั้นทุบอันนี้จริงไหม?

ตายได้ยังไงอะคะที่เราอยู่ ต้นได้ครับผมก็ไม่ยุ่งหรอก ไม่
นี่แหละคำสารภาพจากปากผู้ต้องหานะคะ
กับสิ่งที่ทำลงไปแล้วด้านนางพรณภาค่ะ
หลังสอบปากคำเสร็จเนี่ยตำรวจก็พาตัวกลับไปส่งที่บ้านเกิด
ก็คือที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ส่วนนายสุภวัฒน์ตำรวจคุมตัวเอาไว้ที่สภ.เวียงสะนะคะ
เตรียมนำตัวไปฝากขังต่อศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันพรุ่งนี้ค่ะ สามสิบ สิงหาคมนะคะ
สาเหตุมันก็เพราะยาบ้านะ ทำให้ทำลูกได้ขนาดนั้นนะฮะคุณผู้ชม ยาเสพติด